ทางชาวบ้านเองที่ยังคงเป็นห่วงทรัพย์สิน
ก็ได้กลับเข้าไปบริเวณใกล้เคียง

ดังนั้นทีมข่าวของเรามีรายงานสดจากที่เกิดเหตุนั้น
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะหลังจากเกิดเหตุอาคารสองชั้นนะคะย่านรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะ
ซุดตัวลงมากว่าหนึ่งเมตรเมื่อวานที่ผ่านมานะคะบรรยากาศล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปิดกั้นพื้นที่นะคะเพื่อป้องกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่นะคะ
เนื่องจากเกรงว่าตึกนั้นอาจจะซุดลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่นะคะก็คือสภาพค่ะ
ของอาคารสองชั้นนะคะย่านรามคำแหงค่ะที่ซุดตัวลงมากว่าหนึ่งเมตรเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะเบื้องต้นค่ะ
พบว่าอาคารหลังนี้นั้นได้สร้างอยู่ในพื้นที่ท้องนาเก่านะคะมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
โดยคาดว่าสาเหตุนะคะอาจจะเกิดจากผืนดินซุดตัวนะคะ
ส่วนจะมีการต่อเติมรายละเอียดของตัวอาคารหรือไม่นั้นนะคะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่ชัดเจนค่ะ
โดยเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็บอกว่ายังไม่มีการดำเนินคดีใดกับเจ้าของอาคารนะคะ
เนื่องจากอาคารนี้มีผู้อยู่อาศัยจำนวน สามสิบสาม คนค่ะ ได้แบ่งออกเป็นห้องเช่าจำนวน ยี่สิบ ห้องนะคะ
ชั้นละสิบห้องค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ
ให้ประชาชนนะคะไปพักในที่พักของชุมชนรวมถึงตามสถานีตำรวจใกล้เคียงค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการหนีออกจากอาคารจำนวนสองคนค่ะ
ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็ได้มีชาวบ้านค่ะรวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารนะคะ
เข้ามาดูแลตรวจสอบทรัพย์สินรวมถึงประเมินค่าความเสียหายค่ะ
รวมถึงพี่สมบูรณ์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่สมบูรณ์กันค่ะ
ค่ะพี่สมบูรณ์คะวันนี้เราเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินอะไรบ้างคะ
ที่อยู่ข้างในนี้ค่ะพี่อ๋อก็มีเครื่องไฟฟ้าทุกอย่างอะค่ะ
ที่เอาออกมาไม่ได้ค่ะอืมแล้วเมื่อวานเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วยเล่าให้ฟังอ๋อเมื่อวานนี้ตอนที่พี่มาเรื่องเกิดขึ้น
คือพี่มากินข้าวตอนเที่ยงเนอะลูกชายพี่นอนอยู่ข้างบน
เพราะว่าพักเที่ยงเราจะมาพี่เนี่ยจะมาทุกวัน
ทีนี้เห็นเขากำลังต่อเติมหรืออะไรใส่อยู่ข้างล่างอะ
เขาเจาะอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างจะเป็นท่อปลาปลานี่แหละ
แล้วทีนี้มันก็เลยแยกออกจากกันประมาณเท่านี้แหละแต่พี่ก็เดินข้ามไปเฉย
แล้วก็ขึ้นห้องหาลูกชั้นสองห้องเบอร์สิบเจ็ดนะค่ะ
ทีนี้พี่ก็เลยไม่ได้สนใจว่ามันจะถล่มแต่ก็คิดอยู่
ก็เลยไปปลูกลูกชายแล้วทีนี้พี่ก็เลยเออไปทำงานบ่ายโมงเนอะ
แล้วทีนี้มาประมาณทุ่มนึงเอ้ยสองทุ่มพี่มาหาลูก
พี่จะเอาลูกไปหาหมอเพราะว่าเขาปวดแขนก็เลยประมาณทุ่มนึง
พี่มาอีกรอบรอบแรกอะครั้งนึงรอบรอบสองอีกนะสองทุ่ม
มันจะดังกึ๊กลงไปมันจะ ลงไปอย่างนี้เลยแหละแต่พี่มีความรู้สึกว่ามัน
มันเหมือนมันมันจะแผ่นดินไหวอะพี่ก็เลยเออเขารีบพาลูกไปหาหมอ
เพราะว่าต้องการใบรับรองแพทย์ แล้วทีนี้กลับมาสามทุ่มครึ่ง
พาลูกกลับมาลูกชายก็เลยเอาใบรับรองแพทย์ขึ้นไปอยู่ข้างบน
เอาไปไว้แล้วก็มีเพื่อนเขาอยู่ข้างบนสองคนทีนี้มันก็เลยลั่น
เสียงเสียงบนห้องมันลั่น ตรงหลังคาน่ะมันลั่น
สองครั้งลูกชายพี่ก็เลยวิ่งลงมากองอยู่ข้างล่างหมด
เขาก็เลยโทรตามโทรตามพี่ให้ไปตามน้องแป้งอะ
คนที่รถเขาอยู่ข้างล่างเนอะที่เขาเสียหายมากอะ
ห้องเขาอะพี่ก็เลยวิ่งไปมาตามแล้วแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วมันเคยมีสัญญาณเตือนเราไหมว่ามีน้องแป้งบอกว่าน้องแป้งอยู่นี่นานหลายปีเหมือนกัน
ว่ามันมันจะเป็นเสียงมันลั่นตัดอยู่ตลอดแต่นึกว่ามันไม่มีอะไรไง
แต่ข้างล่างพื้นมันอะมันจะแตกออกไปแล้วปูนปูนอะมันล้าว
มันแยกออกจากกันไปแล้วไงพี่ก็ไม่ได้เอกใจหรอก
แต่ก็คิดอยู่ในใจไงว่าลูกมาอยู่จะให้ลูกมาแผ่นดินไหวหรือเปล่า
หรือว่าตึกถล่มทับลูกหรือเปล่าลูกหล่นลงมาทำไงก็คิด
ก็เลยมามาก็เลยมายืนโกงกันอยู่นี่แหละ
ไอ้มีเจ้าของบ้านเขาด้วยป้าแชร์เขาก็มาดูอยู่อืม
บอกว่ามีน้ำกระจายออกมาเลยใช่ไหมตอนแรกยังไม่มีนะ
แต่มันลั่นอีกสองครั้งมันลั่นอีกสองครั้งพวกพี่ก็เลยพูดว่า
มันจะไม่หล่นลงมาเหรอเนี่ยมาทับคนหรือเปล่าเนี่ย
พอพูดยังไม่สุดยังไม่เสร็จเลยมันก็ลงไปแล้ว
พื้นมันน้ำกระจายเนี่ยครึ่งบ้านแล้วนะ
พี่ก็วิ่งเข้าบ้านนี้แหละคนก็แตกไปนู่นแตกไปนี่หมด
เนี่ยก็เป็นสภาพนี้แหละ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สมบูรณ์
ค่ะโดยในเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากวิศวกรรมสถานค่ะ
เดินทางมาเพื่อตรวจสอบความมั่นคงของอาคารนะคะรวมถึงประเมินค่าความปลอดภัย
แล้วก็ประเมินค่าความเสียหายของทรัพย์สินแล้วก็มีการเข้าตรวจสอบนะคะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอาคารซุดตัวในครั้งนี้ต่อไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณซอยรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะ